คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
แยกไฟแดงที่มหาสารคามเหตุการณ์นี้มิ้วอยากฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ชมหน่อย
ก็คือฝั่งหนึ่งนะคะเป็นคุณลุงวัยหกสิบขี่รถจักรยานยนต์จอดติดไฟแดง
ฝั่งแกไฟเขียวไฟเขียวปุ๊บแกก็พุ่งออก ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมีผู้ป่วยอยู่ในรถด้วยนะคะ
กำลังจะรีบไปโรงพยาบาลแต่เขาฝ่าไฟแดงแล้วพุ่งไปชนกันแบบกลางแยก
รถจักรยานยนต์ไฟลุกพรึบลุงไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ
คือฝั่งรถจักรยานยนต์คือไฟเขียวแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแต่ทางฝั่งของรถฉุกเฉินโรงพยาบาลนะคะ เป็นไฟแดง ครับ
แต่รีบไปส่งผู้ป่วยที่อยู่ในรถ

เขียวจริงค่ะเห็นไหมคะคุณลุงแกก็ออกไป
ทางฝั่งนั้นอืมไฟลุกเลยคือคุณลุงโดนไฟคลอกค่ะพี่
บาดเจ็บ สาหัสและสุดท้ายแก เสียชีวิตนะคะ แม่ง เอ้ย
แต่ว่าทางฝั่งรถฉุกเฉินโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีใคร
บาดเจ็บอะไรแล้วก็เรียกรถคันใหม่มาส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาล
นี่คือแยกไฟแดงในอำเภอเชียงยืนมหาสารคามค่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์คือคุณลุงบุญยงกายขุนทศอายุหก

รถจักรยานยนต์คือท่อน้ำมันขาด
แล้วคืออย่างที่เห็นว่าไฟมันลุกแบบนี้ค่ะ

ส่วนรถฉุกเฉินโรงพยาบาลนะคะเป็นรถโรงพยาบาลยางตลาดกาฬสินธุ์
ไฟซ้ายแตกสภาพด้านหน้าบุบ
แล้วก็มีร่องรอยดำก็คือไฟไหม้อะค่ะ

คือเรื่องราวทางคดีเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องคุยกับทางฝั่งคนขับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องขอรายละเอียดจากเจ้าของคลิปที่ภาพจากกล้องหน้ารถ
ให้คุณผู้ชมได้ดูมันก็จะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ คือคนก็เลยเกิดคำถามว่า
แล้วยังไงล่ะคะทางฝั่งรถฉุกเฉินเขาก็บอกว่าเขาก็รีบ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิดสัญญาณเสียงขอทาง
จะไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้วเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์ของคุณลุงพุ่งมาพอดี
ก็เลยชนกันกลางแยกแบบนี้เลยอะค่ะ แต่ทางรถฉุกเฉินน่ะฝั่งไฟแดง
ฝ่าไฟแดงจริงค่ะใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้เปิดสัญญาณเสียงขอทางด้วยค่ะ
แต่รีบไปส่งผู้ป่วยที่โรงพยาบาลมันจะเป็นคำกล่าวอ้างที่ฟังขึ้นหรือไม่อย่างไรก็ไม่ทราบ
แต่ผู้ป่วยที่อยู่ในรถของโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเขาก็ ส่งต่อไปนะคะก็ไม่ได้เจ็บอะไรเพิ่ม
มันก็ต้องไปดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องอะใช่ไหม ว่าคุณจะอ้างแบบนี้ได้ไหม ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณต้องไปส่งผู้ป่วยแล้วต้องฝ่าไฟแดง โอ้โห อืมแต่คนวิจารณ์เยอะค่ะพี่อุ๋ยคลิป นี้ค่ะ